ถึงแม้ว่าผู้ต้องหาฆ่าหันศพแอ๋มจะถูกจับเข้าคุกไปหมดแล้ว
ยังไม่วายมีข่าวลือออกมาบอกว่า

ก็มีข่าวแบบนี้ออกมาก็ต้องร้อนถึงทาง
ผู้บัญชาการเรือนจำกลางขอนแก่นต้องออกมาชี้แจงนะคะว่า
ผู้ต้องหาทั้งสามคนยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
หลังจากที่มีข่าวลือนี้ออกมาเนี่ยนะคะ
นายวีรชัยเพชรัตน์ผู้บัญชาการเรือนจำกลางขอนแก่น

แขวนคอเสียชีวิตหนีความผิดตามที่มีข่าวลือออกมา
เปรี้ยวยังคงถูกฝากขังที่แดนหญิงเรือนจำกลางขอนแก่น
ยังมีชีวิตอยู่ค่ะและสภาพจิตใจก็ดีขึ้นตามลำดับ
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ญาติก็มาติดต่อขอเยี่ยม
เช่นเดียวกันกับนางสาวกวิตาราชดาหรือว่าเอิญ
ญาติก็มาติดต่อขอเยี่ยมเมื่อวานเหมือนกัน
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่บอกว่า
หลังจากที่พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหา
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนกับผู้ต้องหาทั้งสี่คน
เท่านั้นแหละค่ะที่พนักงานสอบสวนไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่ม
เพราะว่าช่วงลงมือฆ่าเนี่ยเบ้นไม่ได้อยู่เบ้นแค่เอาของไปขาย ครับ
ส่วนการตรวจสอบเส้นทางการเงินของเปรี้ยวว่ามีเงินที่เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดหรือเปล่า
ตอนนี้มีการสืบสวนทางลับอยู่นะคะ
และจากข้อมูลของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบรามยาเสพติด
หรือว่าปปศที่ระบุว่าเปรี้ยวมีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดข้ามชาติเนี่ย
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังสืบสวนอยู่เหมือนกัน
และกำลังอยู่ระหว่างการขยายผลด้วยค่ะ